รู้กันว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของพรกรฉุกเฉิน

ก็คือสี่ทุ่มถึงตีสี่ห้ามออกจากเคหาสถาน
เมื่อวันก่อนเนี่ยเป็นวันแรกเหมือนให้ซ้อมอะค่ะ
เพราะว่าบางคนกะเวลาไม่ถูกบ้าง
คำนวณเวลาไม่ถูกลืมเวลาบ้าง

ก็ยังคงมีคนฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์นะคะ

เวลาไม่ถูกอะไรยังไงกันบ้างแต่แม้กระทั่งคืนวันที่สี่ ครั้งวันที่สองแล้วอะค่ะก็ยังมีครับ
มีคนฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ออกมาอีกอยู่ดีในหลายพื้นที่เลยนะคะ แต่ความจริงกฎหมายเคอร์ฟิลล์ที่เขาประกาศมาเขา
ได้ซ้อมด้วยนะฮะ เขาบอกล่วงหน้ากันอยู่วันหนึ่ง เขาก็ตรวจจริงนั่นแหละนะ คือมันไม่ได้ซ้อมค่ะใช่ ใช่ วันแรกเขาก็พยายามอนุโลมว่าเออแบบเอ้ยคำนวณเวลาผิดอะ
กลายเป็นแบบสมมุติสี่ทุ่มเข้าใจว่าปิดร้านสี่ทุ่ม
แล้วเวลาเดินทางกลับลืมเผื่ออะไรแบบนี้

ย้ำนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าคืนวันที่สามกับคืนวันที่สี่
เมษายนที่ผ่านมาจากการตั้งจุดตรวจของเจ้าหน้าที่
มีรถอยู่วิ่งในช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ย

ทั่วประเทศค่ะซึ่งข้อมูลล่าสุดห้าเมษายนแปดโมงเช้า
มีคนฝ่าฝืนโดยไม่มีเหตุผลในการเดินทาง
เป็นยานพาหนะเนี่ยห้าร้อยยี่สิบสามคัน
เป็นจำนวนคนหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนนะคะ
เท่านั้นไม่พอค่ะยังมีการรวมกลุ่มมั่วสุมที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ
ทั้งการตั้งวงกงเล่า

ผู้กระทำความผิดอีกสี่สิบเอ็ดคนนะคะ
ในจำนวนนี้โดนตักเตือนไปเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบห้าคน
และถูกดำเนินคดีสามร้อยยี่สิบห้าคนค่ะ

ทั้งพรกรฉุกเฉินแล้วก็พรบควบคุมโรคติดต่อด้วย ครับ

จับกลุ่มผู้ฝ่าฝืนได้ห้าสิบสองคน
แบ่งออกเป็นการออกนอกเคหาสถานโดยไม่มีเหตุสมควร สี่สิบสี่ ราย
นุมมั่วสุมในสถานที่แออัดแปดรายค่ะ
พอจับได้ก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ส่งสารจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการตามกฎหมายทันที

ผิดกฎหมายคือคุณโดนจับส่งสารเลย

เขาห้ามอยู่เขาห้ามอยู่นะคะครับ
ที่ลำปางนี่ฟันดาบเป็นจังหวัดแรกเลยนะ

สารตัดสินไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งคนนะคะ ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดเจอเยาวชนชายสองคนครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ท่อดังลั่นเลยค่ะแล้วออกมาขี่ในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วย
อ่าเป็นเยาวชนอายุแค่สิบแปดปีเองนะคะมีกระเป๋าสะพายข้างสีดำด้วย
ลักษณะก็ยังไงก็ต้องโดนตรวจอยู่แล้วเพราะว่าคุณออกมาผิดเวลา
ปรากฏในกระเป๋ามียาบ้าอยู่เก้าสิบเมตรค่ะโอ้โหคนขี่เนี่ยตาลอย
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะคะจับตรวจปัสสาวะก็แน่นอนนะคะ
มีสารเสพติดปนอยู่ โดนแจ้งข้อหาไปเลยนะคะ
ยาเสพติดให้โทษมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายเสพยาเสพติด
แล้วก็ข้อหาออกนอกเคหสถานโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ก็ต้องไปขยายผลด้วยนะ ว่าจะไปส่งให้ใครใครสั่ง ใช่ ถูกต้อง
ไอ้นี่มันก็สั่งเวลาเคอร์ฟิลล์ ส่วนเขาเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ปลอดคน อ๋อ
กะเอาว่าช่วงเวลานี้แหละลักลอบเอาก็ต้องโดนนะคะ
เพราะว่าด่านเขาตั้งกันเต็มที่ในทุกจุดเลย นึกว่าไอ้ลูกค้ามันก็ไม่รู้เรื่อง
มาสั่งช่วงเคอร์ฟิลล์ ก็ล่าสุดช่วงที่ประกาศพรกฉุกเฉิน
ก็ยังมีจับปาร์ตี้ยาอยู่หลายพื้นที่เหมือนกัน นครศรีธรรมราชก็มีค่ะ อืม
มีเหมือนกันเลยครับตำรวจสพทุ่งใหญ่จับนายเอกพลมวยดีอายุสามสิบหกปีนะคะ
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านมาซื้อของที่ร้านขายของชำในเขตเทศบาล
มีนายสุรนาศบุญทองวัยยี่สิบแปดปีซ้อนท้ายมาด้วย
แต่ตอนที่ตำรวจเข้าไปสอบถามเนี่ยสองคนดูลุกลี้ลุกลนผิดปกติมาก
แล้วก็ให้การไม่ตรงกันค่ะ คนนึงบอกอ๋อออกมาเติมน้ำมันครับ อีกคนบอกอ๋อออกมาซื้อบุหรี่ครับแล้วยังไงตำรวจก็ต้องค้นตัวเจอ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
พติดไว้ในครอบครองและเสพยาเสพติดนะคะ อ่า ร่วมมือร่วมใจกันนะฮะในช่วงเวลานี้เรากำลังต่อสู้กับ โอ้โห เชื้อโรคที่ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมันตัวตนเป็นแบบไหนอะไรยังไง นะแต่เรารู้ว่าเราจะป้องกันตัวเองได้ยังไง มองไม่เห็นนะคะ

คือป้องกันตัวเองได้เราก็ป้องกันเพื่อนร่วมสังคมเราได้ด้วยนั่นแหละนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเรารายงานให้นะครับท่านผู้ชมครับ